ส่วนข่าวที่จะเล่าต่อไปนี้ม้วนตัวเขินรอไว้เลยค่ะ
เจออีกตำนานบทใหม่รักต่างวัยเมื่อวานนี้เรานำเสนอห้าสิบแปดกับสิบแปด
ฝั่งพี่ต้นนี่คู่ใหม่นะคะ ห้าสิบเอ็ดกับสิบเก้า ครับ
หนุ่มสิบเก้ากับสาวห้าสิบเอ็ด รักกันแล้วรู้ไหมคะว่าหนุ่มสิบเก้า
แอบชอบป้าห้าสิบเอ็ดตั้งแต่อายุสิบขวบ ผู้ชายไม่ชอบผู้หญิงอีกแล้ว
ใช่ค่ะ แอบชอบตั้งแต่อายุสิบขวบ สิบขวบเหรอ โอ้โห
ทนเก็บความรักไว้ในใจเก้าปีเพิ่งมาบอกรักกันเมื่อไม่นานนี้เอง
ดูความหวานของทั้งคู่ค่ะจะบอกว่าเออน้ำตาลเนี่ย
เรียกพี่เลยนะคะค่ะ
อันนี้เป็นลูกเขย เป็นผัวของลูกสาว ลูกเสือลูกลูกกบโอ้ลูกสาวคนอืม ลูกสาวกบ และอันนี้ฮะ
เป็นแฟนเป็นผัวผัวน้อย
เพื่อนผัวน้อยผัวอีหลีนั่นล่ะ ผัวน้อยเราหมายความว่าผัวผัวอายุหน่อยนะ

นี่คือวงเวียนชีวิตของฉันจริงๆเลยล่ะค่ะ แหม
นึกถึงเพลงนี้เลยอะ อะไรฮะ
คนจะรักกันผูกพันหมายมั่นสิ่งใด คุณพี่เขาชื่ออะไรนะ
บุกน้ำลุยไฟปล่อยให้เขาไปตามปรารถนา
ต้องปล่อยเขาแล้วนะ ผัวน้อยของฉัน
เดี๋ยวนะคุณลำดับใหม่นะคุณคุณพี่ต้น อะไรครับ
คุณผู้ชมลำดับใหม่นะคะเสื้อขาวเป็นลูกเขยนะคะ
อย่าเข้าใจผิดนะส่วนคุณป้าเนี่ย
คุณป้าจันคุณป้าจันอายุห้าสิบเอ็ดปีนั่งตรงกลาง
ผู้หญิงเป็นภรรยาของน้องเสื้อสีน้ำเงิน
เข้าใจหรือยัง ผัวน้อยที่ว่าหมายถึงว่าผัวอายุน้อย

ใช่ไม่ใช่ งั้นต่อไปพี่ลูกเขยพี่ต้องยกมือไหว้ ใช่
สามีแม่นะ ใช่ค่ะ

น่ารักมากน่ารักมากนะห่างกันกี่ปีอะ

น้องน้องตั้งชื่อว่าน้องตั้งน้องตั้งอายุ๑๙

คุณผู้ชมจะบอกว่าเป็นคู่รักข้าวใหม่ประมาณเพิ่งจะคบเป็นคู่ผัวตัวเมีย
เพิ่งจะคบกันเป็นคู่ผัวตัวเมียจริงจังได้สามเดือนเองนะคะ
จะมีการผูกข้อไม้ข้อมืออย่างถูกต้องตามขนบธรรมเนียม
แล้วก็น้องตั้งเนี่ยมีการวางสินสอดด้วยนะครับ
เงินสดหกพันบาทให้กับยายจันลาจ้ะ
หลังจากนั้นทั้งคู่ก็ครองรักกันมาหวานชื่นนะคะ
คุณผู้ชมคลิปนี้เนี่ยว่าหวานแล้ว
คลิปต่อไปให้ดูหวานยิ่งกว่า

เด็กเป็นอมตะตอนนี้ก๊อฟสามสิบแปด
ถ้าจะแบบ เอาอายุห่างกันสักประมาณสี่
คุณเรียกว่าพี่จัน พี่จันต้องเรียกอย่างนี้ฮะ
จุดเริ่มต้นของความรักทั้งคู่กันหน่อยนะคะ
บันทึกรักต่างวัยของทั้งคู่เริ่มต้นจากน้องตั้ง
น้องตั้งเนี่ยเสียคุณแม่ไปตั้งแต่เล็กนะคะ
ส่วนคุณพ่อไปบวชเป็นพระก็เลยอาศัยอยู่กับคุณยายอายุหกสิบห้าปีนะคะ
แล้วไปรับจ้างหาปูหาปลากับพี่จันลานี่แหละ
หลังจากนั้นก็รู้สึกว่าพี่จันลาเนี่ยน่ารักมากเลยดูแลอย่างดี
อยู่ด้วยแล้วรู้สึกอบอุ่นหัวใจเหลือเกินนะคะ
น้องตั้งตั้งแต่บัตรนั้นเป็นต้นมาตอนนั้นอายุสิบขวบเองนะ
แอบชอบพี่จันลาตั้งแต่อายุสิบขวบ น้องก็ไวไฟเหมือนกันนะ นะ ตอนนั้นเนี่ยคือ แล้วเก็บเก็บงำเก็บซ่อนความรู้
ความรู้สึกมาเก้าปีกระทั่งปลายปีที่แล้วประมาณเดือนตุลาคม
พอสารภาพรักปุ๊บก็เลยผูกข้อไม้ข้อมือนะคะ
ร่วมหอครองรักกันอย่างถูกต้อง

หรือใครจะนินทาว่าพี่จันเนี่ยมีผัวเด็ก

แต่หากอนาคตน้องตั้งจะไปพบรักใหม่กับสาววัยเดียวกัน
พี่จันลาก็จะไม่เหนียวรั้ง
เพราะยอมรับว่าตัวเองนั้นอายุมากแล้ว

ดูแลกันและกันไปเรื่อยแบบนี้
จนกว่าพรมลิขิตจะแยกทางรักของเราออกจากกัน
ก็อาจจะเป็นเนื้อคู่กันมาตั้งแต่ชาติปางก่อนก็ได้ ใช่นะคะนะ